คือคุณป้าแกเป็นคนชอบเอาขยะไปทิ้ง

แต่ประเด็นคือไปทิ้งหน้าบ้านคนอื่นค่ะ

ไปทิ้งหน้าบ้านคนอื่นแล้วก็ต้องไปทิ้งตอนกลางคืนด้วย

ลองไปดูคลิปกันก่อน คนไม่ดีก็อยากจะทุบมันทุบมันสักทีทำอะไรดีๆให้ไปแต่กลายว่าเขาไม่มองก็อยากจะทุบไปสักที เราไม่ได้ตั้งใจเลือกเพลงให้ฮึกเหิมหรืออะไรนะคะนี่เป็นเพลงประกอบของต้นคลิปที่เขาเอามาเนี่ยป้าแกเดินมาอย่างเงี้ยแล้วแกก็โยนป้าบเขาให้เนี่ยค่ะทิ้งขยะหน้าบ้าน
อุบลราชธานีมนุษย์ป้าข้างบ้าน

แล้วก็เอาขยะเหล่านี้ไปทิ้งหน้าบ้านคนอื่นหมดเลย

จะเคลียร์ชี้พิกัดด้วยนะคะว่าอยู่ในซอยชยางกูล สี่สิบสอง ที่จังหวัดอุบลราชธานีบ้านคุณป่ะ
ชยางกูลเหมือนกันเลยแต่คนละซอย คนละซอยคนละซอย อ๋อคนละซอยคนละซอยเนาะ
รู้จักคุณป้าคนนี้บ้างไหมเคยเห็นไหม ไม่เคยเห็นวันไหนกลับบ้านลองแวะไปดูหน่อย ไม่ไม่ไม่
อ่าเดี๋ยวไปดู ค่ะ ลองแวะไปดูหน่อย คือเขาบอกว่าป้าแกไม่ได้ทิ้งครั้งเดียวไงคะ
เจ้าของบ้านมีกล้องวงจรปิดคือดูทุกวันแกก็ทิ้งทุกวัน
เศษขยะเล็กน้อยนิดหน่อยก็กวาดกวาดกวาดกวาด
แล้วก็เอามาโยนใส่หน้าบ้านแบบนี้ค่ะ

ฝนตกแกก็เอาขยะมาทิ้งหน้าบ้านคนอื่นเหมือนกัน
หลังบ้านป้าแกก็เก็บขยะโยนไว้หลังบ้านคนอื่นอีกเหมือนกัน
บรรดาคนที่เข้ามาเห็นคลิปนี้ก็แสดงความเห็นกันเยอะ

ก็ก็ลงก็ทิ้งก็ทิ้งอะไรอย่างเงี้ยเดี๋ยว
คือจริงแล้วอย่างที่บอกว่าคลิปนี้มันมาแบบมุมเดียวด้านเดียวนะคะ
จริงถ้าคุณผู้หญิงท่านนี้ดูอยู่แล้วก็อยากจะชี้แจงอะไรจริงก็ชี้แจงมาได้เหมือนกันนะคะ
เราก็อยากรู้ว่ามันมี เหตุผล ความจำเป็นอะไรยังไงไหมที่ต้องเอาขยะไปทิ้งไว้
ขยะอันนั้นจริงไม่ใช่ของบ้านแกหรือเปล่า
ติดต่อนักข่าวไทยรัฐหรือติดต่อทางเฟซบุ๊ก